เป็นเน็ตไอดอลสาวชาวไต้หวัน สวยขาวเธอทำคลิปอะไรต่างนานาเยอะมาก
และเธอเดินทางมาเมืองไทยแต่การมาเมืองไทยมาท่องเที่ยวของเธอ
จริงมีของดีของไทยเยอะมากฮะแต่มีบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอ
แล้วเธอบอกโอ้โหทำใจรับไม่ได้จริงต้องไปแจ้งความเลย
เพราะอะไรคุณเขาบอกว่ามีคนมากอดเธอเฉยเลย
และลักษณะเหมือนโอบกอดเธอจนน่ากลัวเนี่ยเธอเอาเรื่องนี้ไปโพสต์
ทำให้มีคนที่เป็นห่วงเธอเนี่ยโอ้โหแสดงความคิดความเห็นกันเยอะมาก
เขาบอกโอ๊ยเฉาอีกแล้วมาเมืองไทยแบบนี้
พอพูดอย่างนี้รู้สึกอายรู้สึกหน้าชาไงก็ไม่
ยังไงคุณรู้ไหมคือกรณีของสาวคนนี้คืออาหยวน
ชื่อดังนะจากไต้หวันเจ้าของฉายาสาวน้อยจากไทย

ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างในกรุงเทพนะฮะ
ทั้งวัดอรุณที่เธอใส่ชุดไทยไป
ทั้งร่องเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพญาเดินจตุจักร
ไปกินของกินอะไรต่างมากมาย
แต่เรื่องของเรื่องมันมาเกิดขึ้น
มันเป็นประเด็นตรงที่เธอบอกว่า
เธอถูกหนุ่มใหญ่ขอถ่ายรูปแบบแนบชิด
เอามือโอบไหล่ลักษณะคล้ายกับลวนลาม

ก่อนที่เธอจะลงเรือปรากฏว่าอ้าว
เมื่อกี้มีพนักงานโอบช้อนใต้รักแร้เธอ

แล้วก็จริงเธอก็พากไปด้วยเหมือนตกใจ

จังหวะที่โอบได้รักแล้วมันเกือบโดนหน้าอกเธอ
ปกติเวลาที่เขาส่งผู้โดยสารลงเรือเขาต้อง
เขาต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยแบบนี้เลยเหรอคะ

กับเมื่อกี้ที่เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่ง

อาหยวนโพสต์รูปนี้

เขาโอบฉันและทำให้ฉันกลัวสุด
ไม่พอใจถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสม

ว่าคุกคามอาหยวนคุกคามเกินไปหรือไม่
คุณผู้ชมฮะล่าสุดคุณผู้ชายคนในภาพเนี่ยมาโรงพักนะฮะ

มาที่สนปากคลองศาลผู้ชายคนนี้คือนายอ้วนอายุห้าสิบปี
เป็นพนักงานดูแลนักท่องเที่ยวเรือหางยาวนำเที่ยวของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในภาพนะฮะที่เข้าไปขอถ่ายรูปอาหยวนแล้วก็โอบไหล่
นี่ครับอ้วนเปิดเผยแบบนี้คุณ
พี่อ้วนนะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์บริเวณท่าเรือในซอยเจริญกรุง สามสิบสอง ย่านบางรัก
คือก่อนเกิดเหตุผมเห็นอาหยวนและเพื่อนชายมาใช้บริการเรือด่วนนำเที่ยว
ที่พี่อ้วนเขาทำงานอยู่ทั้งคู่กำลังถ่ายรูปเล่นกันอยู่
ผมเนี่ยก็เลยไปขออนุญาตถ่ายรูปคู่กับอาหยวนด้วย
แล้วผมยอมรับผมไปโอบไหล่เธอจริง
แต่ไม่ได้คิดจะลวนลามมีเจตนาเพียงแค่อยากถ่ายรูปด้วยเท่านั้น
ซึ่งก่อนถ่ายได้ขออนุญาตก่อนแล้วทางอาหยวนก็ไม่ได้มีทีท่าว่ารังเกียจนะฮะ
จากภาพที่ปรากฏหากทำให้อาหยวนเสียหายและรู้สึกไม่ดี
ผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันผมขอโทษ
เขาบอกแบบนี้เบื้องต้นตำรวจสอบปากคำไว้ก่อน
และจะประสานอาหยวนนะว่าจะประสงค์แจ้งความเอาผิดต่อหรือเปล่า
เพราะว่าอาหยวนไปแจ้งความไว้ด้วยตัวเอง
ว่าเธอถูกเหมือนคุกคามทางเพศอะไรแบบนั้น
แต่เรื่องนี้มันถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลคุณ

ทีนี้มันก็มีแฟนคลับของเธอที่ตีกลับเมืองไทยว่าโอ้

จริงแล้วนะเรื่องราวและของดีในเมืองไทย
มีมากมายอยากให้คนไทยมา
เธอบอกว่าเธอนะบอกแบบนี้
บอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่

มีภาพดีของเธอก็เยอะนะคุณ
เที่ยวแหล่งที่แบบมาแล้วมาเมืองไทยต้องเที่ยวอะเจเจอะไรแบบนี้นะคะ ใช่เธอยังยืนยันแม้จะเจอประสบการณ์ที่ไม่คาดคิดแต่เธอก็ชื่นชมว่าไทยเป็น
ที่น่าเที่ยวและเธอก็ชอบประเทศไทยมาก